วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย
ลงพื้นที่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะไปพบปะนักเรียนนักศึกษา
ก็มีการพูดถึงการประชุมหน้าอาคารรัฐสภาในวันนี้ด้วย
แต่ว่าจะพาไปดูภารกิจก่อนเพราะว่านายกก็มีการเหมือนกับอภิปรายเหรอ
หรือปราธกฐาให้กับนักเรียนฟังด้วยที่เชียงรายนี่ค่ะ
นายกรัฐมนตรีนะคะไปติดตามแก้ปัญหาป้องกันไฟป่าหมอกควันที่ภาคเหนือก็ลงพื้นที่ไปที่เชียงราย
ไปร่วมพิธีเปิดสัมมนาผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่งทั่วราชอาณาจักร
ครั้งที่ สามสิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วย
นายกก็ได้พบปากกับเด็กนักเรียนที่มาต้อนรับนะคะ
มีการให้โอวาท นายกให้โอวาทแบบนี้ค่ะ ครับ
คนไทยต้องรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
เพราะทั้งหมดคือผืนดินผืนน้ำและอากาศ
เพราะถ้าไม่มีทั้งสามสถาบันก็ไม่มีประเทศไทย
นี่คือโอวาทที่นายกให้กับเด็กนักเรียน
อะ ละไว้เพราะว่ามีคนเอาไปต่อยอด
พูดคุยกันถึงโอวาทนี้แหละ
ว่าโรงเรียนเนี่ยต้องไม่ให้มีเพียงวิชาการอย่างเดียวนะ
ต้องสอนให้รอบรู้แล้วก็รู้เท่าทันด้วย
ซึ่งทั้งหมดก็ต้องมีพื้นฐานมาจากประวัติศาสตร์
ที่บรรพชนเสียสละเลือดเนื้อเสียสละชีวิตมามาก
ทั้งนี้การศึกษาเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างชาติ
ช่วยกันขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าโดยปราศจากความขัดแย้ง
และต้องหาวิธีการที่เหมาะสมในการดำเนินการ
ให้สามารถปลดล็อกอุปสรรคต่างให้เดินหน้าไปได้
ที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยไม่เคยสูญเสียแม้แต่ในสงครามโลก
เพราะฉะนั้นเราต้องไม่นำประเทศไปสู่จุดนั้น
ฝากทุกคนเอาไว้ด้วยฟังเสียงนายกจริงดีกว่า
สิ่งที่เราเคยร่วมสร้างกันมามันก็มันก็จบหมดอะ
เราไม่จำเป็นต้องลื้อทุบทิ้งสร้างใหม่ทั้งหมด

เนี่ยค่ะจริงเห็นด้วยกับนายกจริงนะเรื่องการศึกษานี่แหละ
มันคือตัวขับเคลื่อนประเทศเนาะก็ต้องไปดูแหละ

ใช่ครับ ทั่วถึงหรือยังนะคะอ้าวพลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ด้วย
เกี่ยวกับกรณีชุมนุมหน้ารัฐสภาในวันนี้
บอกว่าเป็นเรื่องของกรุงเทพ
คือตอนนี้ท่านอยู่เชียงรายไง ท่านเลยบอกว่าอ๋อเป็นเรื่องของกรุงเทพ อ่า

สั่งการหรือกำชับอะไรทั้งนั้นเป็นพิเศษแหละ
ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงที่ต้องดำเนินการอยู่แล้ว
แต่ขอแบบนี้ละกันนะวิงวอนทุกคนนะคะ

วอนทุกคนบอกว่าอย่าทำอะไรที่ผิดกฎหมาย
แล้วก็อย่าทำอะไรที่ทำให้คนไทยไม่มีความสุขเลย
ทำอะไรก็ได้ทำให้ดีก็แล้วกันนายกว่างี้
ส่วนการลงมติในยติแก้ไขร่างรัฐธรรมนูลที่จะมีขึ้นเย็นวันนี้
นายกก็บอกว่าก็เป็นเรื่องของสมาชิกรัฐสภาเหมือนกัน
คือนายกอยู่เชียงรายแล้วก็อยู่ที่เชียงรายไปเลยเหรอ
ก็ให้อยู่เป็นเรื่องของสมาชิกรัฐสภาแล้วกัน